ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เหตุผลแม่ฟังดูแล้วก็นะ
น้องผู้ชายสามคน คนหนึ่งเนี่ยเก็บเงินเก็บเงินไว้เพราะ
จะเอาเงินไปตัดผมก็เลยอดข้าว
ทีนี้เป็นลมกลางร้านตัดผมเลย
ค่ะหน้าเนี่ยเกือบกระแทกโต๊ะดีนะเพื่อนจับไว้ได้ทัน
น้องบาสเสื้อเหลืองอะค่ะเห็นไหมคะ
น้องไม่ได้กินข้าวนั่งรอตัดผมจนเป็นลมกลางร้าน

ตกใช่พี่เบิร์ตคือคอตกเลยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
เพื่อเอาเงินก้อนนี้มาตัดผมแต่ไม่ยอมไปกินข้าว
คือมุมหนึ่งก็เข้าใจนะคะแต่ว่าสุขภาพสำคัญสุดนะนะคะเห็นไหม
หน้าจังหวะนี้เหมือนจะลงมากระแทกกับพื้นโต๊ะค่ะ
แต่ว่าเพื่อนคือเห็นทรงไม่ดีแล้วก็เลยถามบาทเป็นอะไร
น้องเสื้อเหลืองชื่อบาทนะคะจับหน้าไว้ก่อนเลย
แล้วก็พี่เจ้าของร้านตัดผมค่ะพอเห็นท่าไม่ดีก็เดินออกมาดูนะคะ
แล้วก็เพื่อนประคองน้องบาทไปนั่งเก้าอี้ตัวสีขาวที่มีพนักพิง
ให้น้องนั่งให้ดีแล้วก็เอาน้ำหวานมาให้น้องบาทกินนะซึ่งทำถูกแล้ว
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอาจจะน้ำตาลตกนะไม่ได้กินข้าวนะคะ
จากนั้นอาการของน้องบาทก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านตัดผมในคลิป
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่ตรงนี้ค่ะ
หน้าร้านเปิดเป็นซุ้มขายกาแฟเล็กนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
น้องที่เป็นลมเนี่ยชื่อน้องบาทมาตัดผมกับเพื่อนสามคน
มารอกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแต่ว่าได้คิวตัดเนี่ยคือเที่ยงกว่า
หลังตัดเสร็จปุ๊บน้องก็ออกมานั่งรอเพื่อนหน้าร้านตรงนั้นแหละค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าน้องเป็นลมหมดสตินะคะคือ
ไม่หมดสติซะทีเดียวหรอกค่ะก็เป็นลมเนี่ยตามในคลิปเลยนะคะ
ฟุบลงไปก็เลยรีบออกมาช่วยเหลือน้องนะคะพอได้สติ
แล้วก็อาการดีขึ้นหลังจากที่เอาน้ำมงน้ำหวานให้ดื่มเนี่ยนะคะ
ก็สอบถามว่าอ้าวทำไมน้องยังไม่กินข้าวอะ
ฉันบอกเวลากี่โมงนะคะ เที่ยงกว่า เที่ยงกว่าน้องยังไม่ได้กินข้าว
น้องบอกว่าอ๋อผมเอาเงินมาจ่ายเป็นค่าตัดผมหมดแล้ว
โอ้โหเจ้าของร้านบอกว่าทันทีที่ได้ฟังประโยคนี้นะ
ไปพักใหญ่เลยก็เลยไปรีบหาน้ำหาข้าวมาให้น้องกิน
แต่น้องก็ปฏิเสธเพื่อนที่มาด้วยกันโทรไปบอกคุณแม่ของน้องบาท
บอกว่าบาทเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคุณแม่ก็มารับตัวบาทไปโรงพยาบาลนะคะอืม
ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ต้องลำดับความสำคัญหน่อยนะ
ค่ะด้วยความเป็นห่วงจริงนะ